คุณผู้ชมครับใครใช้น้ำมันดีเซลกันบ้าง
พรุ่งนี้หนึ่งตุลาคมเขาจะเปลี่ยนชื่อเรียกกันหน่อยไม่รู้ว่าท่านจะงงไม่งงอย่างไร
ของการเปลี่ยนเนี่ยเอามาให้ดูเลยนะครับ เพราะว่า ทางกรมธุรกิจพลังงานนะฮะประกาศแจ้งตั้งแต่พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ มีผลจริงคือพรุ่งนี้หนึ่งตุลาคมนะครับ ในการที่จะเปลี่ยน
เรียกนะของน้ำมันดีเซลเป็นอย่างนี้นะครับ จากดีเซลเดิมเนี่ยที่เราเรียกอยู่ในวันนี้นะ
พรุ่งนี้จะเป็นดีเซล บี เจ็ด นะครับ ส่วนน้ำมันดีเซล บี สิบ ที่เราเรียกในวันนี้
พรุ่งนี้จะเปลี่ยนเป็นดีเซลเฉยนะคุณเขมสอน ค่ะเวลาเติมแล้วเราจะต้องบอก
พนักงานที่ปั๊มหรือพนักงานเขาคงจะ ค่ะ เขารู้ ตอนนี้เขาทราบแล้ว เขาเขารู้แล้วเขา ทราบแล้ว
บางทีเราไม่รู้เราลืมเอ๊ะเราบอกผิดบอกถูกบอกชื่อเดิมบอกชื่อเดิมอะไรอย่างนี้
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับคือทางอธิบดีกรมธุรกิจพลังงานนะครับ
นางสาวนันทิกาทางสุภานิษฐ์นะฮะท่านบอกว่าทางธุรกิจพลังงานเนี่ย
ได้ออกประกาศให้น้ำมันไบโอดีเซลบีสิบหรือน้ำมันดีเซลที่ผสมน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์
ร้อยละสิบในทุกลิตร จะต้องเป็นน้ำมันดีเซลเกรดมาตรฐานของประเทศ
ก็ให้เรียกชื่อว่าน้ำมันดีเซลนะฮะจะได้เป็นเกรดมาตรฐานของประเทศนะครับ
ก็เปลี่ยนชื่ออย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็
ลองไปตามปั๊มน้ำมันต่างไปถามความเห็นของผู้ที่ใช้รถ
แล้วเติมน้ำมันดีเซลเออว่าเออเป็นยังไงจะสับสนไหมนะครับ
ส่วนใหญ่ก็บอกว่ามันก็มีความสับสนเรื่องชื่อเรียกบ้าง แต่เรื่องการจะเติมจริงๆ
อะไรจริงก็คงไม่มีปัญหาหรอกนะครับเพราะว่าทางปั๊มเองเขาก็แจ้งล่วงหน้า
ไว้ก่อนแล้วด้วยแล้วทางปั๊มเขาก็แนะนำดี
ก็เริ่มเข้าใจ เพราะว่ามันต้องปรับตัวใช้เพราะว่ามีอย่างเดียวให้เลือก
ก็จะไม่มีดีเซลร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ ก็จะเป็น บี เจ็ด แทน ดูลักษณะเราใช้งาน
แล้วเครื่องมีปัญหาอะไรไหมแล้วเราขับทุกวันเราจะรู้ไง
ว่าใช้ยี่ห้อนี้ดีไหมใช้ยี่ห้อไหนดีอะไรประมาณ
เราเริ่มปรับตัวและทำความเข้าใจกับตัวชื่อใหม่มานาน
ก็ได้สักสองอาทิตย์แล้วฮะ
เขาจะบอกว่า นี่เปลี่ยนเป็นนี่นี่เป็นอย่างนี้นะครับ

เราไม่มีปัญหากับ ไม่มีไม่มีปัญหา
แสดงว่าการที่เขาจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ไม่กระทบถูกไหมคะ?
เพราะฉะนั้นให้ดูกันชัดอีกครั้งนะครับผู้ชมครับ

เริ่มหนึ่งตุลาคมหกสาม
คือวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเป็นแบบนี้นะครับ
พรุ่งนี้ท่านไปเติมน้ำมันดีเซลนะฮะ

จากชื่อเดิมเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นดีเซลเฉยนะฮะ
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาให้ยกเลิกการจำหน่ายนะฮะ
พรุ่งนี้นะครับเปลี่ยนชื่อกันหน่อย